ปิดท้ายอีกคู่หนึ่งกระแสคู่จิ้นห้างแตกคู่นี้เลยนะคะ
ฟิล์มกับแจมโอ้โหต้องบอกเมื่อวานนี้เขามีแจกปฏิทินใช่ไหมคะ
แฟนคลับเนี่ยมาตั้งแต่สิบโมงเช้าห้างยังไม่เปิดเลย
ต้องบอกว่ากระแสเชียร์กระหึ่มมากจริงนะคะทั้งคู่ก็แบบขอบคุณมาก
แล้วรอลุ้นเลยค่ะแม่เพราะว่าปีหน้าเขาจะมีละครด้วยกันอีกเรื่องหนึ่ง
แถมด้วยแฟนมิตติ้งอีกนะคะห้างแตกระเบิดระเบิดไปเลย
แจมฟิล์มแจมฟิล์มก็ดีครับกระแสดีเลยครับ
ก็ขอบคุณแฟนมากเลยครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรามากเลย
แล้วก็ทีมงานทุกคนเราได้คุยกันก็คือแฮปปี้มากครับ
ว่าเราจะมีงานร่วมกันอีก

พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดแค่นั้นแหละพอแล้ว

น่ารักมากนะคะ นอกจากนี้นะคะ หนุ่มแจมยังได้พูดถึงกระแสดราม่าค่ะ

จนทำให้มีแฟนคลับบางคนไม่พอใจภาพนี้คุณผู้ชม
ซึ่งแจมก็ยกมือขอโทษนะคะพร้อมกับบอกว่าเป็นความผิดของผมคนเดียว

ขณะที่พูดเนี่ยค่ะก็ทางฝ่ายคุณฟิล์มที่เป็นคู่จิ้นเนี่ยค่ะก็ตบไหล่ด้วยนะ
คือให้กำลังใจคุณผู้ชมนะคะก็คือกริจก็ขอโทษนะ
ก็ถือว่าโอเคนะคะคุณผู้ชมก็รอดูกันต่อไปแล้วกันเรื่องผลงานนะคะ